กลับมาเบรกนี้เรามาดูแล้วก็มาเช็คดวงกันแบบมีสติกันหน่อย
ช่วงปลายปีนี้หมอไก่เขาทักมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ดาวพฤหัสย้ายแบบอุ้ยกระทบแน่นอนสิบสองราศี
แต่ว่าจะดีหรือจะร้ายเนี่ยโดนกันแน่นะคะ
เปลี่ยนแปลงกันมาตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาจะยาวไปจนถึง ห้า ธันวาคม
ราศีไหนเป็นยังไงกันบ้างไปฟังหมอไก่พอพาทินีค่ะ
ชาวราศีเมทุนนะคะตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โล่งอกโล่งใจ

แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบดีใจอย่าเพิ่งรีบเฮ
นะเพราะว่าดาวพระราชสบดีที่เล็งดวงชะตาอยู่เนี่ยย้าย
ย้ายไปอยู่ที่พบมรณะก็หมายความว่าผู้ใหญ่ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่
ใช่ค่ะแล้วดาวเสาเนี่ยยังเล็งดวงชะตาอยู่นะคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดาวเสาเล็งก็จะหมายถึงว่า
ในช่วงระยะนี้ชาวราศีเมทุนเนี่ยก็แบบจะเจออุปสรรคเจอกับปัญหาบ้าง
นิดหน่อยแล้วก็มีราศีที่ดวงดีนะก็คือชาวราศีธนูฐานะมั่นคงมากขึ้น
จะมีโอกาสทางการเงินมีเงินเข้ามามากขึ้น
อีกราศีหนึ่งก็คือชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยก็เป็นเกษตรสลับสลับเรือนเหมือนกัน
ก็คือหมายถึงว่าดีทั้งเรื่องงานและก็ดีทั้งเรื่องเงินโดยก็คืองานเนี่ยถ้าสมมติว่าหวังอะไรไว้ก็มีโอกาสที่จะสมหวัง
ส่วนในเรื่องเงินเนี่ยโอ้โหก็มีโอกาสทางการเงินเข้ามามากขึ้นมีโอกาสได้โชคลาภ